คนขับเดินมาบอกว่า
จะขึ้นมาทำอาเฮียอะไร
แถมไม่พอบอกได้ว่าตบหน้าเลยนะ

ดูไว้นะคะสองแถว คนเขาไม่รู้ไงพูดภาษาคนดีก็ได้ไหม

เห็นคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป

หลายฝ่ายว่าก็ดูแรงทั้งคู่

เกิดจากอะไรทำไมต้องมายืนด่ากันแบบนี้

ซึ่งถูกระบุว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้โดยสาร

เธอเล่าแบบนี้เย็นของเมื่อวานนี้
ไปยืนรอรถสองแถวอยู่ตรงริมถนนเทพรัฐค่ะ

ตรงนั้นเนี่ยอยู่บริเวณขาเข้า

จะรอขึ้นรถสองแถวเพราะกะจะไปตลาดนัดเรือบิน

ไปตลาดเรือบินนี่ไงเห็นไหมคุณเห็นด้านข้าง

แสดงว่าเขาไปเพราะเขาจะไปจุดหมายปลายทาง

พอก้าวเท้าขึ้นรถไปจะไปนั่ง

คนขับเดินลงมาด่าทอเธอแล้วบอกว่า

ก็เลยลงจากรถแล้วตัดสินใจเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้

พอถามกลับไปกลายเป็นคนขับรายนี้

และแสดงพฤติกรรมที่เธอพูดนะคะว่าป่า
เทือนเดินเข้ามาหาเธอคล้ายจะทำร้าย

เหตุการณ์นี้เธอกลัวมากและไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน

หรือในกรณีที่มันสิ้นสุดปลายทางแล้ว
คุณก็แค่เดินมาบอกดีก็ได้
ไม่จำเป็นต้องมาหยาบคาย
แต่คุณมันมีประเด็นอื่นขึ้นมาอีกแล้วนะคุณคิง
เพราะเธอบอกและรบกวนให้ตรวจสอบ

อยากให้ขนส่งจังหวัดไปตรวจสอบค่ะ

ประสงค์ค่ะหน้าวัดบางฉลงนอกค่ะซึ่งเป็นจุดจอดพักวินสองแถวสีส้มนั่นแหละ
หัวหน้าวินสั่งพักการวิ่งรถเป็นเวลาห้าวันหลังจากเกิดเรื่องนี้ค่ะ
ถามเพื่อนร่วมวินคนขับสองแถวด้วยกันก็บอกแบบนี้
อันนี้เพื่อนร่วมวินเขาให้ข้อมูลนะบอกว่าคนขับรถที่อยู่ในคลิป
เป็นคนขับที่มาเช่ารถเอาเขามาเช่ารถขับแต่ไม่ใช่เจ้าของรถนะ
แล้วก็เป็นคนที่มีร่างกายสูงใหญ่เสียงค่อนข้างดังและนิสัยค่อนข้างใจร้อน
เอาจริงเพื่อนที่อยู่ในวินไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งด้วยเพราะมีปัญหาตลอดเลย
ส่วนผู้โดยสารที่มีปากเสียงกันอันนี้คนขับวินคนขับวินสองแถวอีกคนบอกนะคะว่า
น่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่หรือเปล่าที่ใช้รถสายนี้เป็นประจำ
เพราะถ้าเกิดว่าจะมาใช้ประจำเขาจะรู้ว่าต้องไปขึ้นรถที่ป้ายรถที่จอดรออยู่อีกจุดนึง
เนื่องจากการเดินรถมันจะสิ้นสุดปลายทางที่บริเวณจุดนั้นนั่นแหละในคลิป จุดเกิดเหตุอืม
หลังจากนั้นรถจะไม่สามารถรับผู้โดยสารได้อีก แต่มันมีกฎว่าจะต้องวิ่งรถเปล่ากลับไปจอดในที่พักรถค่ะ
แต่คุณเข้าใจนะเพราะผู้โดยสารหญิงคนนี้คุณผู้ชม เธอก็บอกอยู่เองว่า ครับ
เธอไม่ได้ขึ้นประจำและนี่เป็นการขึ้นโดยที่เธออยากจะไปตลาดนัดโดยที่เธอไม่รู้ว่ามันขึ้นได้หรือไม่ได้
โดยดานั้นต้องการแค่ทำไมคนขับรถไม่บอกเธอดีๆเพราะเธอไม่รู้
ส่วนสาเหตุเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าตัวผู้โดยสารหญิงอาจจะไม่ทราบถึงระเบียบการเดินรถและอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่
แต่คนขับก็อาจจะเสียงดังและใจร้อนเกินไปหรือไม่
นี่ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากชาวเน็ตค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ให้คนขับเนี่ยพักห้าวันก่อนนะครับเพราะว่าเขา เช่าขับใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นเจ้าของ รถไม่ได้วิ่ง